มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ
แน่นอนว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งนัดสำคัญนะครับที่จะพบกับทางด้านเมียนมาร์
แน่นอนว่าทางมาโนโพลกิ้งเองนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์
ก่อนเกมว่าอยากที่จะให้เมียนมาร์นั้นเปิดเกมลุกนะครับ
แล้วก็เล่นเหมือนสองนัดแรกที่พวกเขาเล่นก็คือการเปิดเกมใส่คู่แข่ง
เพราะว่าถ้าเล่นแบบนี้ทีมไทยก็จะเล่นง่ายมากขึ้นนะครับในการเจอกับเมียนมาร์นั่นเอง
ดูความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับศึกอาเซียนคัพสองพันยี่สิบเมื่อวานนี้ลงซ้อม
เป็นครั้งสุดท้ายนะครับก็ท่ามกลางสายฝนเลยทีเดียวทางมาโนโพกิ้งกุญซือของทีมชาติไทยนะครับ
ก็บอกว่าดูฟอร์มของเมียนมาร์ในสองเกมที่ผ่านมาแล้ว
ก็เมียนมาร์เองก็จะพยายามเซตเกมจากแดนหลังนะครับเล่นเกมลุกแล้วก็กล้าเล่นด้วย
ดังนั้นก็หวังว่าจะเล่นแบบนั้นกับทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าจะเปิดพื้นที่ให้ทีมชาติไทยเล่นได้ง่ายขึ้น
อย่างเกมแรกกับตีมอลเลสเตนะครับที่เน้นรับอย่างเดียวทำให้เจาะได้ยากนั่นเอง
แต่สุดท้ายถึงเมียนมาร์จะเปิดเกมลุกหรือเล่นเกมรับก็ไม่มีปัญหา
เพราะเตรียมแผนการเล่นเอาไว้แล้วนะครับส่วนทางนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับ
ไม่กดดันตัวเองนะครับอย่ามองสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว
อย่างเกมแรกไทยก็ประสานงานกันได้ดีแต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้
ต้องพยายามจบสกอร์ให้คมกว่าเดิม
ครับ ว่าแบบเหมือนอย่าไม่ไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องแบบมองผลถึงเกมแรก เกมแรกมันผ่านมาแล้ว เราก็ทำ combination ได้ดีในหลายจังหวะ แต่ว่าขาดอย่างเดียวแค่การยิงประตูก็ฝากไว้ว่าให้เราจบจังหวะสุดท้ายให้ให้ชัวร์ครับ ส่วนประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนระอุเลยนะครับ
ในโลกโซเชียลนั่นก็คือการถอนตัวของโจนาธานเข็มดี
ล่าสุดทางนายแพทย์กิรติสุรการแพทย์ประจำทีมชาติไทย
ก็ออกมาชี้แจงกรณีที่โจนาธานั้นถอนตัวออกจากทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ
ก็เป็นเพราะว่าอาการปวดท้องของโจนาธานั้นยังคงรบกวนอยู่ตลอดนะครับ
แล้วก็การฝึกซ้อมด้วยทางทีมงานจึงได้หารือกับตัวผู้เล่น
ได้ข้อสรุปว่าการให้ผู้เล่นได้กลับไปรักษาอาการป่วย
รวมทั้งได้พักฟื้นเพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์และมีความพร้อม
ในการกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ส่วนทางด้านคุณนาธีคงสุกนะครับ
ที่ติดตามฟุตบอลไทยมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็มองเกมนัดนี้ว่าที่จะพบกับเมียนมา
เหนือกว่าด้วยศักยภาพของตัวเองนะครับอีกทั้งการได้เจกับอุ้มมาสมทบทีมและร่วมซ้อมด้วยกัน
ก็ยังมั่นใจว่าทีมชาติไทยนั้นจะเอาชนะได้นะครับขณะที่เมียนมาร์ส่วนใหญ่แล้วก็เล่นอยู่ในลีกของตัวเอง

อันนี้อยู่ที่ว่า มาโน่โพลกิ้งเนี่ยจะใช้มานูเอลทอมยืนคู่กับใคร ในใจผมก็คิดว่าเข้าชิง น่าจะเข้าชิงได้ แต่ว่าเส้นทางมันจะไม่ง่ายแน่นอน
อย่าง นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเราจะต้องเจอกับสิงคโปร์เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูว่า หลังจบนัดนั้นเนี่ยรอบรองเราจะไปเจอใคร นะครับผม
นัดนั้นจะเป็นนัดสำคัญที่จะทำให้เรารู้ว่าในรอบรองเราจะต้องเจอใคร
แต่เชื่อว่าถ้าไปถึงรอบชิงจริงๆเนี่ยถึงตอนนั้นน่ะเรามีเวลาอีกเอ่อ
เกือบหนึ่งเดือนใช่ไหมครับ คิดว่าน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็น่าจะเป็นเวียดนาม
ถ้าเกิดจะชิงกับทีมชาติไทยครับผม
ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับเกมนัดนี้นะครับ
นัดนี้ที่จะพบกับเมียนมาร์ก็มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ
ผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นฉัดชัยบุตรพรม
กองหลังสี่คนนั้นจากซ้ายไปขวาประกอบไปด้วย
ธีรทรบุญมาทันนะครับที่น่าจะได้ลงสนามนัดนี้จริงนะครับ
กิจสดากาแมนยังจับคู่กับมาเนลทอมเบียแล้วก็แบ็คขวาก็เป็น
นรึบดินวีรวัตโนดมนะครับ
ส่วนแผงมิดฟิลนั้นจะเป็นสหรัฐอยู่เย็นนะครับคุมเกมแดนกลางส่วน
ตัวลุกนั้นก็จะได้ชนะทิพย์สงกระสินนะครับกัปตันทีมตัวจริงลงสนามในนัดนี้
แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับเป็นคู่
กองกลางที่แฟนแฟนบอลไทยนั้นก็อยากที่จะเห็นลงเล่นพร้อมกันนะครับส่วนสามประสานแนวรุกจากซ้ายไปขวานะครับ
ก็ได้แก่ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์นะครับแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาส่วนริมเส้นอีกคนหนึ่งก็คือ
สุภโชคสารชาตินะครับ สถิติทีมชาติไทยพบกับเมียนมาในอาเซียนคัพนะครับ
นับเฉพาะในอาเซียนคลับนั้นก็แปดนัดไทยชนะห้าเสมอสาม
ส่วนเมียนมาร์นั้นยังไม่เคยชนะไทยได้เลยนะครับแล้วก็
ธิรสินแดงดานั้นถูกฉลกในการลงเล่นกับเมียนมาร์ในรายการนี้นะครับ
เพราะว่ายิงไปถึงหกประตูจากสี่นัดนั่นเองนะครับ
คราวนี้แน่นอนว่าเรื่องของสถิติที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่า
ทีมชาติไทยนั้นเหนือกว่าเมียนมาร์เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าณ
ถ้านับจากการแข่งขันอย่างเป็นทางการจริงแล้วเนี่ย
พม่าเองก็ไม่เคยชนะไทยได้เลยนะครับนับเฉพาะในการแข่งขันที่เป็นรายการจริงๆนะครับ
แต่ว่าการเล่นในการมีพวกการอุ่นเครื่องด้วยก็ถือว่าทีมไทยนั้นก็มีเพียงพำให้พม่ามากนั่นเองนะครับ
แต่ว่าทางด้านกุญสือของพม่านั้นก็ออกมาบอกว่านัดนี้ทีมชาติไทยนั้นจะเจอกับแรงกดดันมากกว่าทีมชาติพม่านะครับ
เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอันดับโลกของไทยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยนั้นเหนือกว่าชัดเจนนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดของโลกนะครับ
ส่วนทางเมียนมานั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดของโลกนะครับทั้งสองทีมเข้าร่วมแข่งขันรายการนี้เท่ากันสิบสามครั้งนะครับ
ไทยชนะ ไทยได้แชมป์ห้าครั้งนะครับส่วนเมียนมานั้น เข้ารอบรองชนะเลิศสองครั้งด้วยกัน
แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับสถิติอย่างเป็นทางการในการพบกันนะครับ
สิบสาม ครั้งไทยชนะ เก้า นัดนะครับ เสมอ สี่ ส่วนเมียนมานั้นยังไม่เคยชนะไทยได้เลยนะครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่ดีทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าเรียกความมั่นใจให้กับทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ
แต่หากรวมทุกรายการนะครับห้าสิบครั้งทีมชาติไทยนั้นเหนือกว่าชัดเจนนะครับ
ด้วยการชนะไปยี่สิบเอ็ดเสมอสิบสี่แล้วก็แพ้สิบห้านั่นเองนะครับ
นัดล่าสุดที่พบกันในรายการนี้ก็คืออาเซียนคลับปี สองพันสิบหก นะครับ
รอบรองชนะเลิศนัดที่สองทีมชาติไทยนั้นถล่มเมียนมาไปถึง สี่ต่อศูนย์ เลยทีเดียวนะครับ
เกมนั้นคนทำประตูก็อยู่ในทีมชุดนี้ด้วยสองคนนะครับ สี่คนที่ทำประตูได้ก็คือ
พูนศักดิ์มาสุกนะครับธีรทรบุญมาทันแล้วก็สิโรธฉัดทอง
แล้วก็รวมถึงกัปตันทีมในชุดนี้อย่างชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ไปดูกันที่คีย์แมนกันบ้างครับแน่นอนว่าเกมนัดนี้
คีย์แมนก็ของไทยอยู่ที่ชนะทิพย์สงกระสินนะครับ เพิ่งเดินทางมาสมทบกับทีมด้วย
แล้วก็เป็นกัปตันทีมในชุดนี้นะครับก็จะดวนกับกัปตันทีมของเมียนมาร์นะครับ
ชนะทิพย์สงกระสินนะครับวัยยี่สิบแปดปีลงเล่นให้ทีมชาติไทยไปแล้ว
ห้าสิบหกนัดนะครับยิงไปแปดประตูส่วนผลงานในฤดูกาลนี้
กับทางซัปโปโรนะครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนไม่ค่อยได้ลงเล่นนะครับ
ส่วนทางด้านคีย์แมนของทางด้านเมียนมานะครับ แน่นอนว่าเป็นกัปตันทีมเช่นเดียวกันนะครับ
ก็คือหม่องหม่องลาวินนะครับกัปตันทีมของเมียนมาร์ชุดนี้
วัย ยี่สิบหก ปี ลงเล่นให้ทีมชาติไปแล้วทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดนะครับ
ทำไปสี่ประตูแล้วก็นัดที่แล้วเนี่ย
ก็ทำประตูใส่ตีมอลได้ด้วยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่อันตรายของเมียนมานะครับ
โอ้โหแล้วก็อายุอนามก็ใกล้เคียงกับเมซี่เจด้วยนะครับ
เมซี่เจยี่สิบแปดส่วนมองมองลาวินนั้นยี่สิบหกปีนะครับ
ลงไปสามสิบเจ็ดนัดให้กับเมียนมาร์ก็ถือว่า เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับ
คู่นี้ในการพบกันแน่นอนว่า ทีมชาติไทยก็ต้องเอาชนะได้ด้วยนะครับ
เพื่อเป้าหมายในการเป็นแชมป์อาเซียนคัพในปีนี้นะครับ